จกสองหางก็เคยเห็นแต่คุณเคยเห็นจิ้งเหรนสองหางหรือยังคะ?
คุณเคยเห็นไหมเออจิ้งเหรนสองหางอะ ใช่แต่มันมีหางแบบสองแฉกสองหางออกมาคุณ จิ้งเหลนนี่หางมันยาวอยู่แล้ว
มาดูกันดีกว่า บ้านเลขที่ สองศูนย์เก้า หมู่ สี่ ตำบลย่านรี อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ

ทำไมจังหวะการอ่านมันช้าเร็วไม่เท่ากัน
อ่านเร็วเกินไปคุณผู้ชมฟังเรื่องนี้ไม่รู้เรื่อง
บ้านหลังนี้เจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขาเลี้ยงจิ้งเหรนสองหางเอาไว้ในโอ่งเนี้ย
เลี้ยงเหรอ เลี้ยงจิ้งเหลนเนี่ยนะ บ่อดินเนี่ยบ่อซีเมนเนี่ย
ดิฉันว่าเลี้ยงเพราะเขาไปเจอก่อนไงแล้วเขาก็เลยเลี้ยงไว้
ทีนี้พูดกันไปปากต่อปากต่อปากต่อปาก
ชาวบ้านที่รู้ข่าวก็พากันมาดูไหนขอดูหน่อยที่จิ้งเหรนสองหางมันเป็นยังไง
คุณ เขาบอกว่าสองหางยังไม่พอ บางคนตาดีกว่านั้นอีก จริงว่ะ ยังไงครับ
เห็นคล้ายกับตัวเลขไปโผล่อยู่ข้างตาจิ้งเหรนอีก

จะไปสังเกตอะไรขนาดนั้น
บางคนเห็นเลขนั้นเลขนี้ถกเถียงกันไปมากมาย
หรือบางคนบอกว่าถ้าไม่เห็นก็บ้านเลขที่ไปเลยสิจ๊ะ จ้ะ
เขาก็จะได้เอาตัวเลขทั้งหมดที่เขาเห็นเขาจินตนาการไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
ดูตัวเลขตรงไหนก่อน คือตามันก็เล็กอยู่แล้วนะ
ตรงไหนก่อนแต่หางมันแปลกจริงไหมแปลกจริง
อันนี้นี่จุดนี้โอ้โหมันเล็กเกินไป

คุณเห็นป่ะถ้าดิฉันให้คุณดูว่ามันเป็นเลขอะไรคุณจะเห็นตามนั้นจริง สาธุ

อ๋อ
อยากรู้ด้วยใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย
แล้วคุณผู้ชมทำไง คุณผู้ชมไม่ได้รู้กับเราดิ
เฮ้ย บอกไม่ได้
เอาเป็นว่าเอามาให้ดูขำมันก็เป็นจินตนาการของแต่ละบุคคลแหละ

ในการรับชมกันด้วยวันนี้นะจ๊ะ